คือคู่กรณีชนแล้วหนี
ตามไปทันฮะตามไปทันแล้ว

อเตอร์ไซคันหน้านู้น ชนแล้วหนี ลบเลยลบเลย
นู่นนะคนนู้นนะ อืมอืม ชนแล้วหนี หนิงก็เวียนกลับไปไปแล้วนะหนิงนะ

ถ่ายวิดีโออยู่ ผมเปิดกระจกได้ไหม จอด ลงเลย

จอดจอดด้วยจอดด้วยชนแล้วหนี
จะโดนจับจอดด้วย

นี่แหละฮะตอนแรกไปถึง
โอ้โหคงคิดว่าคงดุเดือดหน้าดูแหละ

เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
ที่ถนนบางใหญ่บางบัวทองครับจังหวัดนนทบุรี
โพสต์คลิปขณะขับรถยนต์ตามมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
ที่ชนรถเธอชนแล้วหนี
ชนแล้วหนีนะฮะไปตามทันปั๊บตะโกนบอกจอดจอดจอดนะฮะ
หลังจากนั้นก็ลงมาเจรจากัน
โดยฝั่งคู่กรณีบอกว่าโอ้โหผมจะรีบไปเอารถแบ็คโฮลง

ยืนยันว่าอุบัติเหตุมันเป็นเรื่องธรรมดา
แต่ชนแล้วอย่าหนีต้องเรียกประกันมาคุย
ถ้าหนีแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
ส่วนด้านหลังรถของเธอเนี่ยมีรอยถูกชนนะครับคุณผู้ชมครับ

แต่เธอก็ยังเป็นห่วงคู่กรณีนะ
ถามว่าอ้าวแล้วคุณบาดเจ็บตรงไหนไหม
เป็นอะไรบ้างนี่หัวใจของเธอนะฮะ
ซึ่งคู่กรณีก็ยื่นแขนให้ดูก็เจอแผลถลอก
สุดท้ายแล้วเรื่องมันไปจบที่โรงพักครับ
ไปเรียกประกันนะฮะมาจัดการให้

เพราะว่าสงสารฝั่งคู่กรณีที่ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
แต่เธอทิ้งท้ายบอกว่าโอ้โหเดือนนี้
เดือนนี้โดนรถชนท้ายมาแล้วสองครั้งนะฮะ
ปรับทุกข์ในตอนท้ายเอาไว้หน่อยครับ

แต่ว่าอย่าหนีก็แล้วกันนะคะมาเคลียร์กันก่อนค่ะ